หน่อยใช่ไหมคะแต่นี่ค่ะคุณความแตกต่างสับปะ
ที่คุณรู้จักลบภาพนั้นไปแล้วไปทำความรู้จัก

เตาก็ยังร้อนอยู่ แต่นี้แล้วก็ จะ
ที่วัดฝั่งอนุมาแต่ว่าใส่ชุดดำเรียบร้อย
แต่นี่เปื้องเครื่องก่อนกำลังผูกผ้าเมนอยู่
เป็นสับปะเหร่อเนี่ยเป็นมาแต่เด็กๆแล้ว

นี่นะคะ เราต้องค่อยเทอย่างนี้นะ มันก็จะไม่หลง
ล่วงไปจากเรือนะคะ แล้วก็จะไม่ฟุ้งด้วย โอ้โห คุณดู
นี่ตั้งฉายาให้เธอเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการเผาศพ
โอ้งั้นเอาตำแหน่งนี้ไปเลย ใช่ไหมคะ
สับปะเหลอหน้าสวยสาวสองคนนี้ชื่อว่าคุณปฏิธานนะคะ
โพสต์คลิปเบื้องหลังการทำงานของเธอ
ซึ่งก็คือเป็นอาชีพหลักนะคะสับปะเหลอเนี่ยค่ะ
ไม่ได้เทถ่านเผาศพอย่างเดียวนะถ่านเตาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มันฟุ้งแล้วก็ระบุข้อความไว้ว่า

นี่แหละโบราณเขาบอกว่า
เตาถ่านก็ต้องใช้ไม้ใช่ไหมคะ
แล้วหลังจากที่เขาโพสต์คลิปนี้ไป

โพสต์สองวันคนดูเกือบ

จนได้ชื่อว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการเผาศพไปแล้วค่ะ

มีความรู้ที่เธอมีอยู่เกี่ยวกับงานเผาศพ

ดีนะซึ่งจะทำให้คนอื่นได้ข้อมูลความรู้กันไปด้วย
ส่วนความคิดเห็นของชาวเน็ตนะคะเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม
ชื่นชมในอาชีพของเธอความน่ารัก

เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สุจริต
และต้องขอบคุณนะสำหรับอาชีพนี้
ทุกชีวิตเขาช่วยเหลือหมดไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไง
นี่แหละทำไมเธอถึงได้ฉายาว่านางฟ้าที่แท้จริง

แล้วก็อาชีพเป็นอาชีพที่เอาจริงนะไม่ได้หลายคนหรอกที่อยากจะทำ
แต่น้องเขาทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเห็นไหมคะ

แต่ว่าในที่เธอบอกว่าในคลิปที่เธอถอดเสื้อเพราะว่าเธอถอดทิ้งไว้เธอทำงานเสร็จแล้ว
ดีนะทุกอาชีพมีคุณค่าเนอะแล้วยิ่งทำมานานก็จะมีประสบการณ์
แล้วเอาความรู้มาถ่ายทอดให้คนอื่นแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ